มาที่ภาพวาดที่กำลังเป็นที่สนใจ
ซึ่งเป็นภาพของคุณอุหารุทัยนั่นเองนะคะ
ศิลปินชื่อกล้องโลกที่มีมูลค่านะมากถึง สามพัน ล้านบาทตอนนี้ค่ะคุณผู้
แล้วก็เกิดขึ้นดราม่าขึ้นมามากมาย
โดยเฉพาะเรื่องวิญญาณของแวนโก้ค่ะ
อู้บอกเลยว่าอย่างนี้ไม่น้อยใจกับกระแสที่ออกมา
แล้วก็ยืนยันด้วยนะว่าตามขั้นตอนการพิสูจน์อย่างละเอียด

ที่คาดว่าเป็นของศิลปินชื่อดังอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
ซึ่งตอนนี้คุณอู๋ก็ทำการพิสูจน์แล้วค่ะ
แล้วก็เก็บรักษาดูแลเป็นอย่างดีด้วยค่ะ
ก็เพราะว่าสามปีเนาะเราทำอะไรหลายอย่าง
คือพี่อยากให้มองว่าเรื่องนี้มันเป็นข่าวดีของโลก

มันก็มันต้องมีนะคะมันต้องมีนะคะ
ขอให้ทุกคนก็อย่าเป็นห่วง

แล้วก็ใส่เสื้อสีส้มนะคะ
พี่ก็เขียนอะไร
ซึ่งการวิจัยเนี่ยมันจะมีรายละเอียดอยู่
เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนมั่นใจนะคะ
ว่าแล้วก็หยุดโต้แย้งกันนะคะ
แล้วก็ขอให้อย่าสับสนนะคะ
แล้วเรื่องมูลค่าอะไรพวกนี้คือเราต้องบอกก่อนว่า
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณค่าทางประวัติศาสตร์
อันนี้ก็จริงนะคุณคือพี่อุ๊เนี่ยเขามีเรื่องราวทางศิลปะ
เขาชื่นชอบเพราะว่าเขาเรียนช่างศิลป์มา
เพราะฉะนั้นอาจจะตาถึงหน่อยในการดูรูป
ตอนนั้นที่ไปซื้อรูปมาเห็นว่าซื้อมาในราคา หนึ่งพัน บาท
นั่นแหละคุณคนเราก็ไปขายไปดูนะของกงของเก่าตาถึงจริงนะฮะ
ขณะที่ดรกาญจนาธรรมนูผู้จัดการระบบลำเลียงเสียแสง
ขออภัยค่ะดรกาญจนาธรรมนู
ผู้ร่วมวิจัยผลงานศิลปะชิ้นนี้ค่ะก็บอกด้วยนะว่าการใช้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ผลงานศิลปะชิ้นนี้
ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นของศิลปินระดับโลกค่ะ
เราแค่ทดสอบว่ามันมีสิ่งที่คุณอุ๊คาดจะมีไหม
อันนี้มันน่าจะมีในช่วงเวลาตรงนี้ตรงนี้แล้วมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่คุณหนูตั้งมุติฐาน
เราต้องรอเพราะเราสิ่งที่เราพลุคือเราพลุในสิ่งที่เราเจอนะคะ
ต้องส่งไปที่ของงานของเราเป็นเพียงแค่จิ๊กซอ
เป็นเพียงแค่จิ๊กซอในการภาพหรือตั้งสมมติฐานงานวิจัยของคุณอุ๊นะคะ
เออก็มีการพิสูจน์แล้วนะคะว่าสีที่ใช้เนี่ยมันมีอายุที่เก่าแก่จริงๆ
ใช่ค่ะบางทีถ้าเกิดว่าของแบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นจริงนะ
ก็ถือว่าอย่าไปมองเรื่องของตัวมูลค่าเลย

เพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ควรค่าแก่การรักษาไว้เลยถ้าเป็นจริงนะคะ